ท่านผู้ชมครับวันนี้ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับรถฉุกเฉิน
การแจ้งเหตุฉุกเฉินหนึ่งหกหกเก้าเนี่ยเขาออกมาชี้แจง
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับคุณพ่อของหญิงสาวคนหนึ่งนะฮะ
อ่ามันก็สืบเนื่องมาจากเรื่องการเกิดอาการลักษณะป่วยหนักเจ็บหนัก
แต่ว่าอยู่ในพื้นที่ของสนามบินของท่ากาศยาน
แล้วมันเกี่ยวพันไปถึงเรื่องของการใช้สิทธิ์ตามความคุ้มครองผู้ป่วยฉุกเฉินวิกฤต
หรือว่ายูเซฟคุณจะมีสิทธิ์โรงพยาบาลที่ไหนก็แล้วแต่เนี่ย
แต่ถ้าคุณป่วยฉุกเฉินในลักษณะแบบนี้แบบนี้แบบนี้
คุณเข้าโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุดได้ ที่ไหนก็ได้รักษาฟรี
แต่ต้องย้ายภายในกี่ชั่วโมงกี่ชั่วโมงไปตามสิทธิ์ของคุณ
อย่างนั้นต้องจ่ายเองนะฮะมีผู้ที่โพสต์ข้อความนะครับ
เป็นผู้หญิงคนหนึ่งชื่อนางสาววันดีสันติวุฒิเมธีบอกว่า
เมื่อวันที่หกสิงหาคม พ่อเดินทางกลับมา ถึงสนามบินดอนเมืองตอนสามทุ่ม
อืมแล้วคุณพ่อของเธอมีอาการปวดท้องแบบปวดปวดท้องหนักมากอะค่ะ
ท้องเนี่ยบวมขึ้นมาจนมันลักษณะเหมือนแบบไปกดทับปอดหมด
สายการบินก็เลยพาพ่อไปผสมพยาบาลที่โรงพยาบาลในสนามบิน
ลูกก็โทรขอความช่วยเหลือจากหน่วยกู้ชีพฉุกเฉินตามหมายเลขที่เราทราบกันดี
หนึ่งหกหกเก้า เพื่อให้มารับพ่อที่สนามบินไปส่งโรงพยาบาล ค่ะ
แต่ทางหนึ่งหกหกเก้าแจ้งว่าไม่สามารถเข้ามารับได้เพราะเป็นเขตพื้นที่ของท่ากาศยาน
อืมเป็นเขตต้องห้ามเขตห้ามเข้าอะไรประมาณอย่างเนี้ยค่ะ
ต้องพาคนป่วยออกมาเองพาออกมานอกสนามบินมาส่งให้กับรถของหนึ่งหกหกเก้า
แล้วเดี๋ยวเขาถึงจะพาไปส่งโรงพยาบาล ทีนี้ลูกบอกว่าก็ไม่กล้าเสี่ยง
จะเอาพ่อที่แบบปวดท้องจนท้องบวม ขึ้นรถส่วนตัวก็ไม่รู้ว่า มันจะอันตรายหรือเปล่า
คือไม่รู้ว่าพ่อเป็นอะไรแล้วก็ไม่แน่ใจว่าการเคลื่อนย้ายด้วยตัวเองมันจะทำได้ถูกไหม
แล้วมันจะยิ่งทำให้เกิดอันตรายหรือเปล่า ใช่ก็เลยตัดสินใจขอให้รถของโรงพยาบาล
ที่อยู่ในสนามบินซึ่งเป็นของเอกชนพาไปส่งโรงพยาบาลรัฐที่ใกล้ที่สุดนะฮะ
อ่าซึ่งมันก็ต้องเป็นไปตามระยะทางที่กำหนดเอาไว้ก็คือไม่เกินแปดกิโลเมตร
ค่ะ อ่า อันนี้ตามสิทธิ์ยูเซป ใช่ไหม พอไปถึงปรากฏว่าแพทย์ของโรงพยาบาลรัฐแห่งนั้นบอกว่า
ผู้ป่วยลักษณะนี้ไม่เร่งด่วน ให้รอผ่าตัดได้ อีกสองวัน ค่ะ
ตอนนั้นก็คิดว่าเออพ่อจะไหวเหรอ ปวดหนักเหลือเกิน
ก็เลยย้ายจากโรงพยาบาลรัฐไปโรงพยาบาลเอกชนอีกแห่งหนึ่ง ค่ะ
ทีนี้ถึงโรงพยาบาลเอกชนแพทย์ที่เอกชนบอกว่าโอ้โหนี่คุณพ่อ
ลำไส้เสี่ยงจะปริแตกแล้วนะ คือไส้จะแตกเอางี้ดีกว่า
ถ้าไม่ผ่าตัดด่วนตายแน่โอ้โหเสียชีวิตแน่
วันเกิดเหตุคือสามทุ่มหกสิงหาคมนะฮะ ค่ะ
วันรุ่งขึ้นเจ็ดสิงหาคม คุณหมอก็ผ่าตัดให้
ซึ่งพบว่าลำไส้มันปริแตกแล้วแต่หมอช่วยชีวิตได้ทัน
การผ่าตัดครั้งที่หนึ่งผ่านไปต้องผ่าตัดต่อครั้งที่สอง
แต่ทีนี้ต้องย้ายไปโรงพยาบาลอื่นแล้วค่ะ
ก็คงจะตัดสินใจย้ายไปตามศกตามสิทธิ์หรือว่าตามโรงพยาบาลรัฐอะไรก็ว่ากันไป
นี่เธอโพสต์หมดนะฮะเธอยอมเปิดเผยหมดนะฮะทั้งคุณลูกคุณพ่อ
แต่ทีนี้เธอบอกว่าไอ้การรักษาของเธอทั้งหมดเนี่ย
พาคุณพ่อไปโรงพยาบาลไม่ได้สิทธิ์ในการคุ้มครองผู้ป่วยฉุกเฉินวิกฤต
หรือว่ายูเซฟตามนโยบายของทางภาครัฐเขาที่สามารถเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลทุกแห่งที่ใกล้ที่สุดได้
โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายจนพ้นวิกฤตแล้วก็สามารถเคลื่อนย้ายได้อย่างปลอดภัย
ภายในเจ็ดสิบสองชั่วโมง เธอบอกว่าดูตามวันเวลาแล้ว
มันต้องถึง ใช่เพราะว่าคืออะเจ็ดสิบสองชั่วโมงเนี่ยมันคือสามวัน
แปลว่าเจ็ดสิบสองชั่วโมงนี้จะต้องสิ้นสุดเอาตั้งแต่ตอนปวดท้องด้วยซ้ำนะ
วันเต็มแต่นี่ชั่วโมง สามทุ่มหกสิงหาเข้าโรงพยาบาลรัฐแห่งที่หนึ่ง
ไปโรงพยาบาลเอกชนแห่งที่สองผ่าตัดเช้าวันที่เจ็ดสิงหา
ค่ะก็ยังเหลือเวลาอีกหนึ่งวันอะคือวันที่แปด
แล้วก็มีการย้ายไปอีกแห่งหนึ่งเพื่อจะต้องผ่าตัดครั้งที่สอง
แต่ไม่ได้สิทธิ์อะไรเลยเออ คุณสุชาดาสุริคงผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีก็เลย
ไปหาคนโพสต์นี่ฮะ ก็คือนางสาววันดีลูกสาวของคุณพ่อผู้ป่วย
ตอนนี้บอกว่าคุณพ่อก็อาการดีขึ้นแล้วนะครับแล้วเธอก็ติดต่อไปยังสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติ
เพื่อสอบถามสิทธิ์ในการรักษาตามสิทธิ์ยูเซฟแล้ว
เจ้าหน้าที่ทางคอร์เซ็นเตอร์บอกว่า
อาการของคุณพ่อเนี่ยถ้าฟังนะจากเรื่องราว

แต่ไม่สามารถใช้สิทธิ์ได้

เจ้าหน้าที่บอกว่าไม่สามารถใช้สิทธิ์ได้
เพราะถูกนำตัวมาส่งโรงพยาบาล
เพื่อทำการผ่าตัดทำการรักษา

ไม่ใช่รถของหน่วยกู้ชีพฉุกเฉิน
หรือรถส่วนตัวของครอบครัว
นี่คือนี่คือสาเหตุเหรอคะ
ทีแรกโทรหา๑หกหก

เพราะว่าตามกฎแล้วเป็นพื้นที่ท่ากาศยาน

คุณต้องใช้รถของท่าอากาศยาน
รถของโรงพยาบาลท่ากัศยานอะไรที่เขามีอยู่

อย่างนั้นโอ้โหมันเข้มงวดมากกว่าจะผ่านนู่นผ่านนี่ผ่านนั่น
จะเอารถส่วนตัวพาพ่อออกจากสนามบิน
ไปหารถหนึ่งหกหกเก้าก็ไม่กล้าเสี่ยง

ก็เลยขอให้รถของโรงพยาบาลเอกชนที่เขามีอยู่ในสนามบินเนี่ย
ช่วยพาพ่อออกมาส่งข้างนอกส่งโรงพยาบาลให้หน่อย

ปรากฏว่าเจ้าหน้าที่ของหนึ่งหกหกเก้าบอกว่า

ถ้าไอ้เคสการป่วยเนี่ยเข้าข่าย
ระยะเวลาต่างอะไรพวกนี้เข้าข่าย
แต่รถที่มาส่งไม่เข้าข่าย
เพราะเป็นรถของโรงพยาบาลที่ไม่ใช่หนึ่งหกหกเก้าและรถยนต์ส่วนตัวของครอบครัว
ทีนี้มันก็เลยไม่ได้ไงคุณรัชพร
อันนี้เรื่องใหญ่นะถึงว่าเขาถึงได้โพสต์ไว้บอกว่า
ถ้าไม่เกิดกับตัวเขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามีเงื่อนไขนี้อยู่ด้วย

ตอนนี้ครอบครัวของผู้ป่วยกำลังเตรียมยื่นจดหมายขอความเป็นธรรมนะครับ
เกี่ยวกับกรณีที่ป่วยฉุกเฉินในสนามบิน
แต่ถึงที่สุดแล้ว มันมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเรียกร้องค่ารักษาไม่ได้
แม้แต่บาทเดียว แล้วก็อยากให้กรณีของ คุณพ่อของเธอเนี่ย
เป็นวิทยาธารกับครอบครัวอื่นกับคนอื่นด้วย
เพราะเราอาจจะเกิดเหตุป่วยฉุกเฉินเจ็บฉุกเฉินที่สนามบินแบบนี้ก็ได้
เพราะฉะนั้นต้องคิดไว้ให้ดีว่าเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
แล้วจะเอาตัวเองไปถึงโรงพยาบาลให้ได้สิทธิ์ยังไง
ก็โทรคุยกันตลอดว่าเอายังไงดีคือคือทางนี้ก็ไม่รับโรงพยาบาลก็ไม่มี
แล้วก็คือจะเอาพ่อไปส่งข้างทางดีไหมหนึ่งหกเก้าจะมารอ
แล้วก็ตอนนั้นมันก็วิกฤตมาก
รู้สึกว่าเราไม่อยากเสี่ยงให้คุณพ่อไปยืนไปนอน
รอหายใจรวยรินอยู่ข้างทางแล้วหนึ่งหกเก้าจะมารถติดไหมอะไรอย่างนี้ค่ะ

แล้วก็รู้สึกว่าถ้าใคร เจอสถานการณ์แบบเราโดยที่ไม่ได้คาดคิดมาก่อนนะคะ
ว่ารถพยาบาลไม่สามารถเข้ามาในเขตพื้นที่นั้นได้เนี่ย
มันก็อาจจะทำให้ยิ่งการตัดสินใจ
คือมันบีบคันความรู้สึกของเรามากพอสมควร

ก็ช่วงที่คุณพ่อออกมาปุ๊บเนี่ยคุณหมอบอกว่า
คุณพ่อลำไส้แตกแล้วนะช่วยชีวิตไปก่อนเบื้องต้น
แล้วก็เดี๋ยวต้องผ่าตัดอีกรอบนึง

แล้วก็มีภาวะวิกฤตที่คุณหมอจะให้เข้าไปลาคุณพ่อแล้วค่ะ

แต่ว่าลูกก็พยายามที่จะให้กำลังใจ
แล้วคุณพ่อก็ฟื้นขึ้นมาแล้วก็ได้ผ่าตัดรอบที่สอง
แล้วก็รักษาอยู่ครบเดือนก็ได้กลับบ้านค่ะ
ทีมข่าวเองก็ไปสอบถามเรืออากาศเอกนายแพทย์อัจฉริยะแพงมา
เลขาธิการสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติ

ให้อธิบายเรื่องนี้หน่อยว่ามันมันเป็นเงื่อนไขแบบนี้ยังไงกันแน่ครับ
คือเขาบอกว่า มันเป็นมาตรฐานสากลค่ะ
ที่ให้สนามบินรถไฟใต้ดินเป็นพื้นที่ปลอดภัยพิเศษ
ก็เลยจะมีการจำกัดเรื่องของการเข้าออกคือถ้ามีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นจริงจริง
สิ่งแรกที่ต้องทำคือประสานไปยังสนามบินนั้นเพื่อทำการรักษา
หรือส่งต่อผู้ป่วยจะดีที่สุดซึ่งก็จะเตรียมหารือพื้นที่พิเศษสนามบิน
แล้วก็รถไฟใต้ดินรวมถึงการทางพิเศษด้วย
ว่าจะเชื่อมต่อกันยังไงเพื่อจะดูแลผู้ป่วยฉุกเฉินอย่างทันท่วงที
คือเท่ากับว่ายังไม่เคยครับมีเคสแบบนี้เกิดขึ้นแล้วเนี่ย
มันเพิ่งเกิดเขาเลยบอกว่าเดี๋ยวจะเอาเคสนี้เป็นเคสตัวอย่างเพื่อไปหารือ
เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ดีนะครับที่ที่มีการร้องขึ้นมา
เพราะว่ามันจะทำให้เกิดการมองว่าจะทำไงที่จะทำให้ลดช่องว่าง
คือคือเราอาจจะไม่ได้ไปไปยกเลิกกฎระเบียบ
แต่ว่าเราอาจจะเอาสิ่งเหล่านั้นมาคุยกันว่า
เราจะเขาเรียกว่าเป็นการลดช่องว่างยังไงหรือทำให้เกิดกระบวนการเชื่อมต่ออย่างอย่างไร้รอยต่อได้ยังไง
ผมมองเห็นโอกาสมากมายในการที่จะพัฒนาเรื่องนี้
แล้วก็ผมก็เชื่อว่าทางท่าอากาศยานไทยเองเนี่ยก็ น่าจะมีความตั้งใจที่จะพัฒนาระบบบริการ
แต่ว่าตอนที่เธอออกมาจากสนามบินเนี่ยก็เป็นรถของโรงพยาบาลเอกชนในสนามบินนะ
ที่ไปส่งโรงพยาบาลรัฐใกล้ใกล้ ก็คือรถพยาบาลของสนามบินนั่นแหละ
แต่โรงพยาบาลรัฐแห่งแรกเนี่ยเขาบอกว่าไม่ด่วนไง เขาบอกให้รอสองวัน
แล้วค่อยผ่าตัดก็เลยย้ายไงทีนี้ไอ้ช่วงย้ายไปเอกชนอีกแห่งหนึ่ง
แล้วเขาผ่าตัดให้เนี่ยแหละไอ้ตรงเนี้ยมันจะมันจะเป็นปัญหาตรงนี้ด้วยหรือเปล่าเนี่ยนะฮะ
ส่วนเรื่องที่ว่ารถของหนึ่งหกหกเก้า ที่เราโทรหาขอความช่วยเหลือไม่สามารถเข้าสนามบินได้อะนะครับ
ทางท่ากัศยานดอนเมืองได้ชี้แจงแบบนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
ท่าอากาศยานดอนเมืองชี้แจงเรื่องนี้ว่ากรณีรถพยาบาลหนึ่งหกหกเก้าหรือรถพยาบาลของโรงพยาบาลภายนอก
ที่ต้องการเข้ามารับผู้ป่วยในท่าอากาศยานและภายในเขตพื้นที่เขตการบิน สามารถกระทำได้
ทำได้นะฮะท่ากัศยานดอนเมืองบอกว่าสามารถทำได้มิได้มีข้อห้ามแต่อย่างใด
แต่ แต่ตามมาตรการรักษาความปลอดภัยพื้นที่ในเขตการบินนั้นเป็นพื้นที่ควบคุม
ต้องผ่านกระบวนการตรวจค้นและจำเป็นต้องมีรถนำของสนามบินนำเข้าไปยังพื้นที่เกิดเหตุ
ตามระเบียบของสำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทย มันก็จะทำให้ใช้เวลาในกระบวนการพอสมควรในการจะเข้าไปถึงที่เกิดเหตุ

มันเป็นมาตรการที่เขาเองก็ต้องรักษาความปลอดภัยจริง
บางทีคนร้องคนร้ายมันมาทุกรูปแบบ
เป็นแบบรถฉุกเฉินอะไรเข้ามามันก็มันก็ต้องปลอดภัยไว้ก่อน

ซึ่งทางท่ากัศยานเขาบอกว่าเขาไม่ได้ห้ามนะ
แต่ถ้าจะเอารถพยาบาลภายนอกหรือรถฉุกเฉินของหนึ่งหกหกเก้าเข้ามาเนี่ย ขั้นตอนมันเยอะ

มันจะทันหรือเปล่ามันใช้เวลาพอสมควร
ในพื้นที่เขตการบินทางท่าอากาศยานดอนเมืองบอกว่าจำเป็นต้องมีทีมแพทย์ของสนามบินไว้ไง

ซึ่งจะรวดเร็วกว่าในการดูแลผู้ป่วยแล้วก็ช่วยเหลือผู้ป่วยนะครับ
เพราะฉะนั้นก็เลยขอชี้แจงให้ทราบว่ามันเป็นลักษณะแบบนี้
ส่วนเหตุการณ์ในวันดังกล่าวทางคลินิกในสนามบินได้ประสานกับโรงพยาบาลสองแห่ง
ตามที่ผู้ป่วยแล้วก็ญาติร้องขอให้แล้วแต่ได้รับการปฏิเสธในการมารับผู้ป่วย

จึงได้ประสานแล้วก็นำส่งโรงพยาบาลรัฐใกล้เคียงให้ทันที
รวมทั้งในวันนั้นทีมแพทย์สนามบินได้ไปรอรับผู้ป่วยทันทีที่ได้รับการประสานจากสายการบิน
และถึงจุดจอดก่อนเครื่องบินจะลงจอดด้วยแล้วก็ส่งต่อผู้ป่วยให้ตามมาตรการและขั้นตอนดังกล่าวเรียบร้อยหมดแล้ว
ท่ากาศยานดอนเมืองก็ได้ประสาน หนึ่งหกหกเก้า เพื่อปรับกระบวนการในการส่งต่อผู้ป่วย
เพราะฉะนั้นเท่าที่ฟังแล้วเนี่ย ปัญหามันไม่ใช่เรื่องของการ ส่งผู้ป่วยออกจากสนามบินมาที่โรงพยาบาลแล้วล่ะ
มันจะเป็นระหว่างการย้ายอีกโรงพยาบาลหนึ่งหรือเปล่า
การติดต่อการประสานงานต่างที่มันเกิดขึ้น

แล้วเวลาที่มีประชาชนเจ็บป่วยฉุกเฉินเนี่ย
จะได้รู้ขั้นตอนด้วยว่าควรจะทำยังไงโดยเฉพาะในท่าอากาศยาน ค่ะ